จากราคาข้าวที่ตกต่ำนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวเปลือกเหนียว ข้าวเปลือกเจ้า ครับ
ข้าวหอมมะลิจนทำให้นายกรัฐมนตรีค่ะ
ต้องเรียกประชุมนบขในวันนี้นะคะ
เพื่อหามาตรการในการช่วยเหลือชาวนาเร่งด่วนค่ะ นางสาววิบูลลักษณ์ร่วมรัก
หลัดกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยนะคะว่าเช้าวันนี้
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ได้เรียกประชุมคณะกรรมการนโยบายและการบริหารจัดการข้าว

จริงแล้วสัปดาห์ที่แล้วคุณผู้ชมจำได้
นบคได้อนุมัติมาตรการช่วยเหลือมาแล้วนะคะ
ในเรื่องของข้าวหอมมะลิก็คือเป็นรูปแบบของมาตรการ
จำนำยุ้งฉางตันละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท แต่วันนี้เนี่ย
ประชุมเร่งด่วนอีกหนึ่งวันเพื่อหามาตรการในการช่วยเหลือเพิ่มเติม
เนื่องจากว่ายังมีข้าวชนิดอื่นค่ะคุณผู้ชม
ที่มีผลผลิตออกสู่ตลาดในช่วง สองถึงสาม เดือนข้างหน้า
กว่า ยี่สิบห้า ล้านตันข้าวเปลือก
ซึ่งแบ่งเป็นข้าวหอมมะลิมากถึง สิบจุดเจ็ด ล้านตัน รองลงมาคือข้าวเปลือกเหนียว ข้าวเปลือกเจ้าหรือข้าวขาว และข้าวหอมปทุม เพื่อดำเนินการช่วยเหลือต่อไป เบื้องต้นจะพิจารณาแนวทางช่วย
เหลือโดยมอบหมายให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสนะคะเข้ามารับจำนำยุ้งฉาง
โดยเฉพาะข้าวเปลือกเหนียวและข้าวหอมปฐุม
ปริมาณประมาณหนึ่งล้านตันค่ะ
เนื่องจากว่าสัปดาห์ที่ผ่านมายังไม่ได้มีการพิจารณา
หลังจากมอบหมายให้ทกศไปคำนวณ
หากต้องจำนำยุ้งฉางจะมีอัตราส่วนมากน้อยขนาดไหน
เชื่อว่าราคารับจำนำคงใกล้เคียงกับข้าวหอมมะลินะคะ
ส่วนข้าวเปลือกเจ้าที่มีผลผลิตไม่มากนัก
ที่ประชุมจะมีการพิจารณาแนวโน้มราคา
ว่ากระทบกับต้นทุนมากน้อยขนาดไหน
และจะใช้มาตรการไหนเพื่อช่วยเหลือกเกษตรกร
แต่ก็คงไม่แตกต่างจากการช่วยเหลือข้าวหอมมะลิมากนักค่ะ
ปัจจุบันมาดูราคากันหน่อยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ข้าวหอมปฐุมณวันที่ สี่ พฤศจิกายนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อตัน
ลดลงจากเดือนตุลาคมที่มีราคา หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อตัน
ข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตัน
ลดลงเมื่อเทียบกับเดือนที่ผ่านมาที่มีราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน
เช่นเดียวกันกับข้าวเหนียวทุกประเภทค่ะ
ที่มีราคาเฉลี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพัน ถึง สองหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อตัน
ลดลงนะคะ เมื่อไปเทียบกับเดือนตุลาคมที่มีราคาเฉลี่ย สองหมื่นสามพัน ถึง สามหมื่นสี่พัน บาทต่อตันค่ะ